เรื่องนี้ครับนายกนิดนายกเศรษฐาน่าจะจัดให้แล้วฮะ

ล่าสุดนายกเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีคลังนะฮะ
บอกว่าอย่างนี้ครับการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ
และการปรับขึ้นเงินเดือนของข้าราชการ
สำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะฮะ
ตอนแรกมีคนบอกว่าเป็นข่าวลือหรือเปล่า

ยกบอกว่าไม่ใช่กระแสข่าว
เพราะมีเอกสารสั่งให้ศึกษาความเป็นไปได้
ให้ไปตรวจสอบดูเรื่องของเงินเดือน
ในขณะที่ทางกระทรวงแรงงานกำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่ครับ
ถ้าจะยกระดับก็ต้องดูทั้งหมดทุกภาคส่วน
มอบหมายให้คณะทำงานไปศึกษาความเป็นไปได้
และให้รายงานผลภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้
อีกภายใน ยี่สิบสี่ วัน
สิ้นเดือนพฤศจิกายนน่าจะมีความชัดเจนแล้วครับ
ส่วนหลังจากศึกษาแล้วจะมีกรอบการทำงานจากนี้ไปอย่างไร
จะปรับขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนั้นเดี๋ยวต้องกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง
จะใช้เงินงบประมาณปีงบประมาณไหนเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยสืบเนื่องจากที่เคยพูดไปแล้วว่า
เงินเดือนข้าราชการและค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว
บวกกับค่าครองชีพปัจจุบันก็สูงขึ้นมาก
นายกก็บอกว่าเป็นห่วงทุกภาคส่วนนั่นแหละ ลองฟังครับ ทางกระทรวงแรงงานเองก็ยังกำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะยกระดับเงินเดือนก็ต้องดูทั้งหมดทุกๆภาคส่วน ก็ให้ทางคณะทำงานไปศึกษาแล้วก็มารายงานกลับ
ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับว่าความเป็นไปได้อย่างไรหลักการคือสอดคล้องแต่จำนวนเงินเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นก็ต้องว่ากันไปของแต่ละอัน

ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนน่าจะต้องมีความชัดเจนว่า

ได้ผลมาแล้วจะเดินต่อยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ

รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการยืนยันว่า
การปรับค่าแรงขั้นต่ำในปีนี้เนี่ย

แต่อาจจะไม่ใช่ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ

แต่คงไม่ได้ว่า สี่ร้อย บาทเท่ากันทั้งประเทศ

แล้วก็รอข้อมูลของแต่ละจังหวัดด้วยครับ
โดยคำนึงถึงความจำเป็น ของค่าครองชีพ

ความสามารถของนายจ้างในการที่จะจ่ายค่าตอบแทน
รวมถึงสภาพเศรษฐกิจและสังคมด้วย
จากนั้นก็จะหารือกับคณะกรรมการค่าจ้าง
ในรูปแบบไตรภาคีครับก็สามฝ่ายเลยฮะ
ฝั่ง ลูกจ้าง นายจ้างและก็ฝั่ง รัฐบาลหน่วย งานที่ เกี่ยวข้อง ในแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันเอา ตามที่
ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จไม่เกินกลางเดือนธันวาคมนี้
รวมทั้งต้องสอบถามกับทางแบงค์ชาติและสภาพัฒน์ด้วยว่า
ตัวเลขเงินเฟ้อของประเทศไทยในปีนี้ประเมินยังไง
ปีหน้า จะประเมินยังไง เพื่อจะได้นำมาคำนวณได้ครับ เอา ค่า เงินเฟ้อมาการโกงของเศรษฐกิจประเทศไทยมา ไม่ได้ก่อนว่าสุดท้ายแล้วเอา ค่าเงินเฟ้อมา การโกงของเศรษฐกิจประเทศไทยมาบวกและคำนวณเข้าหากันแล้วหารือไตรภาคีว่า ปีหน้าปีหกเจ็ดเราจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไปคูณใน ค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละจังหวัด
มันก็จะจบได้ว่าจังหวัดใครได้เท่าไหร่
มาดูข้อมูลย้อนหลังหน่อยละกันครับมิ้นและคุณผู้ชมครับ
สถิติย้อนหลัง สิบ ปีตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึงปี หก
ที่กระทรวงแรงงานปรับค่าแรงขั้นต่ำ
พบว่ามีเพียงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกจังหวัด

และตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงปี หกสิบห้า ค่าแรงแต่ละจังหวัดนั้นปรับขึ้นไม่เท่ากันครับ
ปัจจุบันจังหวัดที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำสูงสุด
ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อปี หกห้า เฉลี่ยวันละ สามร้อยห้าสิบสี่ บาท
มีจังหวัดชลบุรีระยองและภูเก็ตครับ
ส่วนจังหวัดที่มีค่าแรงขั้นต่ำน้อยที่สุด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามร้อยแปด บาทต่อวัน คือพื้นที่ภาคใต้เลยครับ
ยะลา ปัตตานี นราธิวาสครับ ค่ะ